คุณผู้ชมคือเป็นแฟนคบกันมาได้เดือนเดียวเองค่ะ
แต่ทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงจมูกหักก็เคยมาแล้ว
ทำร้ายอยู่บ่อยครั้งล่าสุดหนักข้อมาก
ทะเลาะกันด้วยเรื่องหึงหวงคือไม่ได้เลิกรักกันนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่ารักกันมากไปหรืออีท่าไหนค่ะ
เอาผ้าชุบน้ำมันเนี่ยฟาดฟาดฟาดเข้าไปที่ตัวแฟนสาว
จนตัวชุ่มน้ำมันแล้วจุดไฟแชคโยนเลย

การผู้หญิงสาหัสเลยนะคะเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่สิบแปดสิงหาคมแล้วนะคะ

ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยอายุสามสิบห้าปีนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นข้างถนนวัดคลองสองค่ะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนแหละ
คือฝ่ายหญิงอาการสาหัสก็จริงแต่ว่าสามารถพยักหน้า

เธอบอกว่าเธอมีลูกหนึ่งคน
แต่ว่าเธอได้เลิกรากับพ่อของลูกเธอไปแล้ว
จากนั้นมาคบหากับแฟนใหม่ผู้ชายคนนี้

ซึ่งแฟนใหม่ชอบทำร้ายร่างกายค่ะ
ทำร้ายร่างกายเธอจนจมูกหักมารอบนึงแล้วด้วย
ทะเลาะกันมาตลอดด้วยปัญหาหึงหวง

บอกตำรวจช่วยจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะนี่มันโหดเยี่ยมเกินมนุษย์มนาไปแล้วค่ะ แล้วมันทำอะไรแกมั่งมันตบมันต่อยแกใช่ไหม
มันจุดไฟเผาแกด้วยใช่ไหม ราดน้ำมันจุดไฟเผา มันเตรียมมีดกับน้ำมันมาใช่ไหม มันได้เตรียมมาไหม ไม่ได้เตรียมมา ไม่รู้หรือว่าไม่ได้เตรียมมา ไม่ได้เตรียมใช่ไหม ไม่รู้ แต่ตอนที่แกทะเลาะกับมันอะ ไม่รู้
มันไปหยิบมีดกับน้ำมันมาจากที่ไหน

คือเธอก็ทำได้แค่พยักหน้าพยักพะเยิดนะคะ

ชื่อว่านายสงกรานชายโย

ตำรวจไปรวบตัวได้แล้วที่บ้านพัก
ในอำเภอแปลงยาวนะคะ

สักครู่นี้ถามใช่ไหมว่ามันไปเอาผ้าเอาน้ำมันอะไรมาจากไหน

ฟังนายสงกรานพูดหน่อยเขาบอกว่า
วันเกิดเหตุตีสองบังคับแฟนสาว
ขึ้นมอเตอร์ไซค์จะไปตกลงปัญหาหัวใจกัน

พอขี่มาถึงข้างบ้านป้านายสงกราน

ด้วยความที่นายสงกรานโมโห

หักกระจกข้างมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง

แล้วก็เลยเกิดการชุลมุนต่อสู้กันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน

จากนั้นนายสงกรานยิ่งโมโหนักเข้าไปอีก

แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันของรถ
เอาผ้าชุบน้ำมันในถังจนชุ่ม
แล้วก็เอามาเหวี่ยงมาฟาดตามตัวแฟนสาว

แล้วค่อยหยิบไฟแชคในกระเป๋ากางเกง

พอเห็นแฟนสาวไฟลุกท่วมตัว
ก็ไปขอความช่วยเหลือจากป้าของนายสงกราน

ค่ะ วิ่งไปขอความช่วยเหลือด้วยตัวเองนะคะที่นายสงกรานต์

ตำรวจบอกว่ายังไม่ปากใจเชื่อคำให้การ

มันมีการเตรียมการเพื่อเผามาเป็นอย่างดีค่ะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งไปเลยสามข้อหา
ข้อหาแรกข้อหานักเลยพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ตอนนี้ส่งสารจังหวัดฉะเชิงเซาฝากขังไปแล้วนะคะ
ส่วนนางสะอ้านใหม่สิงแม่ของฝ่ายผู้หญิงนะคะ
เล่าเลยบอกว่าไม่คิดเลยนะว่านายสงกราน
ทำกับลูกสาวได้ขนาดนี้ถึงขั้นจุดไฟเผากัน

แต่ลูกสาวก็ถูกทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง
แม่เองก็เชื่อเหมือนกันว่านายสงกรานตั้งใจเผาลูกแม่แน่

มันบอกว่า พวกมันเคยบอกว่า ให้ระวังตัวให้ดี

มันมีมีดไปด้วย เอามีดไปด้วยแล้วน้ำมัน

ดร้ายมากเลยว่าโหดเลยแหละโหดจริง
เห็นแล้วมันโหดจริงๆคนเราพูดกันมันต้องเชื่อกันสิ
นี่ไม่เชื่ออะไรเลยอะ มันเอาตายเลยอะ
อืมคนไม่เชื่อไม่เชื่อมันตั้งใจเลย เนี่ยค่ะโอ้โห
กลัวนะคือไม่รู้จะอธิบายคำว่ารักของ
ของผู้ชายคนนี้ยังไงอะค่ะอืม